ทีนี้ก็ต้องมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันนิดนึงค่ะ
คลิปเสียงล่าสุดที่ออกมาเผยแพร่โดยนายอัจฉริยะนะคะในเพจ

เป็นคลิปเสียงเกิดขึ้นเมื่อเก้าพฤศจิกายนปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อย
ทีนี้หลังจากคลิปเสียงนี้เป็นลักษณะของการปรึกษา
เรื่องของข้อกฎหมายอะไรยังไง
ทิ้งเวลาไปเกือบครึ่งเดือนนะคะถึงจะไปแจ้งความค่ะ
เพราะครูปรีชาไปแจ้งความ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า
ไปแจ้งที่สพเมืองกาญจนบุรี
ร้อยเวรติดต่อขอรับเอกสารจากกองสลากยืนยันตัวตน
คนที่ไปขึ้นเงินลอตเตอรี่สามสิบล้าน
พอรู้ตัวคนที่ไปขึ้นเงินรางวัลว่าเป็นหมวดจรูน
ก็ทำเรื่องอายัดเงินของหมวดจรูนยี่สิบห้าล้านบาท

ในวันเดียวกันก็ถูกเรียกตัวให้ไปพบครูปรีชา
ที่สพเมืองกาญจนบุรีเหมือนกับว่าเพื่อเจรจากลายเกลี่ยทั้งสองฝ่าย

ครูปรีชาก็เลยแจ้งความดำเนินคดีกับหมวดจรูนในวันนั้นทันที
จนกระทั่งคืนนั้นนะคะก็เลยมีกระแสข่าวออกมาว่า

เข้าไปคุยที่บ้านพักก็เลยเป็นข่าวดังเลย

หลังจากเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ตำรวจก็ดำเนินคดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ต่อมาครูปรีชาไปจ้างทนายความ

ซึ่งคดีแพ่งสารมีคำสั่งให้อายัดเงินหมวดจรูน
จากนั้นก็เริ่มมีพยานปรากฏตัวออกมาทีละคนนะครับ
กระทั่งช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว

ตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็เข้ามาทำคดีนี้
มีการสอบสวนพยานฝั่งครูปรีชาทุกคน
ก่อนที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดจะแถลงข่าว
ระบุว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของครูปรีชา
กุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่งนายอัจฉริยะก็ออกมาโต้กลับ
พร้อมกับมีหลักฐานว่าลอตเตอรี่สามสิบล้าน

ก็สั่งให้ตำรวจภูทรภาคเจ็ดโอนคดีนี้
ไปให้ตำรวจกองปราบรามทำคดี
ตำรวจกองปราบรามก็เริ่มต้น
กระบวนการในการสืบสวนสอบสวนพยานใหม่
จนยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้า
ตำรวจกองปราบได้ขอสารอนุมัติ
หมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
พร้อมกับมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหมวดจรูน
ก่อนจะส่งสำนวนให้อายการ
และท้ายที่สุดอายการสูงสุดนะคะ
สั่งคืนสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

แล้วก็ส่งต่อให้คณะกรรมการป้องกัน
และปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
หลังพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติการของครูปรีชา
และเจ๊บ้าบินเกี่ยวพันกับคดีละเว้น

หรือมาตรา๑๕๗ของอดีต
ผู้การกาญจนบุรีเมื่อสิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
นี่ไม่รวมที่ฟ้องศาลกันเองนะ
ฟ้องศาลโดยตรงมีอยู่อีกสามสี่คดี
ใช่ค่ะครับยังตามกันต่อแบบเข้มข้นคึกคักค่ะครับ